ไปทานเมนูลาบหน่อยดีกว่านะคะ
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูลาบที่มันไม่ธรรมดาปกติ
ลาบก็จะต้องคลุกในหม้อแล้วก็ใส่จานมาเสิร์ฟ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาเสียบไม้

ใช่เป็นลาบปิ้งอินเทอร์

ลาบปิ้งอินเตอร์หรือว่าลาบคั่วกึ่งสำเร็จรูป

เป็นไอเดียของนายเวรไตชัยวงศ์ค่ะอดีตผู้สื่อข่าว
ที่มีการคิดค้นสูตรลาบปิ้งกึ่งสำเร็จรูปมานานกว่าสี่เดือนแล้ว
เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับคนที่ชอบรับประทานลาบ
แล้วก็เป็นรายแรกของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะ
โดยเฉพาะการเปิดตลาดขายทางช่องทางออนไลน์ที่เปิดแค่สัปดาห์
แต่ว่ายอดเนี่ยพุ่งกระฉูดปุ๊ดเลยคุณ

แล้วที่ทีเด็ดของลาบคั่วกึ่งสำเร็จรูปนี้นะคะ
ก็คือจะนำหมูที่สับละเอียดมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ
โดยเฉพาะพริกลาบสูตรเฉพาะนะคะ
แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไป
จากนั้นก็นำลาบหมูไปหมักในตู้เย็นหนึ่งคืน
เพื่อให้เนื้อหมูนุ่มเหนียวรสชาติเข้าเนื้อกันไป
หลังจากนั้นก็นำไปกดลงในแม่พิมพ์
แล้วก็เสียบไม้ไอศครีมแบบนี้
ให้รับประทานง่ายสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ
ฟังเจ้าของร้านดีกว่าว่าทำไมถึงคิดไอเดียลาบคั่วแบบเสียบไม้ปิ้งแบบนี้ออกมาได้
จะมีไส้อั่วแคบหมูมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือลาบ ลาบคั่ว เอ๊ะลาบคั่วมันเขาจะได้กินเฉพาะที่ร้านอาหาร เพราะว่าตาม ที่ของฝากก็จะมีแคบหมูไส้อั่วแต่ไม่เคยเห็นลาบเลยไม่เคยเห็นลาบที่จะเป็นของฝากที่สามารถนักท่องเที่ยวจะเอาหิ้วกลับ ไปกรุงเทพหรือต่างจังหวัดได้
ผมก็มาคิดว่าจะทำยังไงให้ลาบเนี่ยมันเป็นของฝากที่นักท่องเที่ยวสามารถหิ้วไปกลับบ้านไปฝากญาติพี่น้องได้
ก็เลยคิดค้นกันมาจนกลายเป็น ลาบปิ้งอินเตอร์นี่แหละครับ
นี่คือที่มาที่ไปในการคิดไอเดียขึ้นมาตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากคุณผู้ชมค่ะ
ราคาขายเขาขายเป็นแพ็คเป็นถุงหนึ่งถุงเนี่ยมีสิบไม้ราคาถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็ในอนาคตจะพัฒนาเป็นลาบปิ้งหมาล่าลาบปลาปิ้งลาบไก่ปิ้ง
เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใครสนใจสั่งได้เลยคุณผู้ชมหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างหรือว่าเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ก็ได้เช่นกัน
โอ้โหผลิตภัณฑ์ของเขาทำออกมานี่น่าซื้อน่า
มาไว้รับประทานมากเพราะว่าเป็นการแพ็คแบบศูนยากาศ

โอ้โหแล้วที่สำคัญในเบอร์นี้ติดต่อไปได้นะครับ

ทานลาบกันเผื่อจะว่ามีโชคมีลาบ
ในวันนี้นะคะ